ติดตามจากคุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ

ครับ คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งจุดสำคัญนะครับที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดหลักที่มีการรวมตัวชุมนุมกันเกิดขึ้นนะครับ
นั่นก็คือบริเวณลานพ่อขุนมหาวิทยาลัยรามคำแหงนั่นเองนะครับที่คุณผู้ชมเห็นด้านหลังของผมนะครับ
ก็คือจำนวนประชาชนนะครับแล้วก็บรรดานักศึกษานะครับที่มานัดรวมตัวกันบริเวณลานพ่อขุนมหาวิทยาลัยรามคำแหงแห่งนี้นะครับ
ซึ่งจากที่สังเกตดูนะครับก็จะมีประชาชนเนี่ย น่าจะสักประมาณสองร้อยกว่าคนได้แล้วนะครับ

ที่มาทั้ง สายสืบนอกเครื่องแบบนะครับแล้วก็ทั้งในและนอกเครื่องแบบนะครับมาสังเกตการบริเวณนี้อีกด้วยนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจที่มานะครับก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสน.หัวหมากและเจ้าหน้าที่ตำรวจจากนครบาลนะครับมาเฝ้าสังเกตการนะครับ ถามว่าจุดนี้ทำไมถึงเป็นจุดหลักในการที่มีมวลชนมาชุมนุมด้วยนะครับเนื่องจากว่า
ประชาชนส่วนใหญ่นะครับ ติดตามโพสต์โพสต์หนึ่งนะครับของนายภานุพงศ์จาดนอกหรือไม้ระยองนะครับซึ่งถือว่าเป็นอีกแกนนำคนสำคัญคนหนึ่งนะครับที่ยังไม่ถูกจับนะครับซึ่งมีการโพสต์ เฟซบุ๊ก ในวันนี้นะครับระบุว่าเดี๋ยวจะมีการเดินทางมาที่ลานพ่อขุนมหาวิทยาลัยรามคำแหงแห่งนี้เพื่อที่จะเป็นแกนนำหลักอีกด้วยนะครับทางประชา

ดูนะครับว่าจะมีการชุมนุมตรงนี้หรือว่าจะเคลื่อนไปอีกนะฮะเคลื่อนคนไปสมทบ กับทางกลุ่มหลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็นห้าแยกลาดพร้าวหรือว่าอุดมสุขก็ตามนะครับ ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศตอนนี้นะฮะ
หากพูดถึงการสัญจรไปมานะครับ การที่จะเดินทางมาบริเวณ มหาวิทยาลัยรามคำแหงแห่งนี้นะครับสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินรามคำแหงนะครับตอนนี้ก็ถูกปิดแล้วเช่นกันนะครับแต่ก็ถามว่าเป็นอุปสรรคไหมในการที่จะประชาชนเดินทางไปสมทบกับอีกกลุ่มอีกกลุ่มอื่นนะครับก็ประชาชนส่วนใหญ่บอกว่าไม่เป็นอุปสรรคนะครับยังไงก็จะเดินทางมาเพื่อที่จะเรียกร้องให้พลเอก
ชาหรือว่ารัฐบาลนี้ ออกจากตำแหน่งนะฮะ และนี่คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นนะครับ ผมนฤทธิ์บุญนิ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากลานพ่อขุนมหาวิทยาลัยรามคำแหงครับ